เพราะว่าทำงานกับพี่ตัวค่อนข้างเยอะเหมือนกันตั้งแต่เล่นเล่นละครเล่นหนัง
แล้วก็ในฐานะนักแสดงที่พี่ตัวกำกับด้วย
ตอนที่วางดอกไม้จันทน์ได้ระลึกถึงหรือพูดอะไรตรงนั้นบ้างไหมคะพี่
ได้แต่บอกว่า อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้พี่ก็จะได้ไม่ต้องกังวลอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ก็
ก็มาทุกวันที่มาสวดก็จะบอกพี่เขาว่าไม่ต้องไม่ต้องกังวลอะไรให้
ให้เขายืนดูอยู่ข้างบน ดูทีมงานดูครอบครัว
ทุกอย่างที่ที่เขาเขารักเขาห่วงอะค่ะ
เชื่อว่าพี่ตัวคงแบบว่าเป็นห่วงครอบครัวแล้วก็งานของตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็บอกว่าพี่ไม่ต้องห่วงแล้วล่ะพี่ไปสบายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอให้เขาแบบไปอยู่ในที่ที่แบบสงบสวยงาม
จริงความรักความผูกพันกับพี่ตัวขนาดไหนคะสำหรับ
ก็ค่อนข้างสนิทเพราะว่าก็ทำงานด้วยกันเยอะ

ก็ตกใจมากตอนที่รู้ข่าว
คือคือรู้รู้จากภาพข่าวเพื่อนส่งมาให้ก็แบบ
อึ้ง อึ้งไปอยู่ทั้งคืนเลยอะค่ะ ไม่
ไม่กล้าลงอะไรเพราะคิดว่าเอ๊ะข่าวปลอมหรือเปล่า
อะไรเงี้ยเพราะว่าไม่มีใครเคยรู้มาก่อนว่าพี่ตัวไม่สบาย
ถึงขั้นเป็นมะเร็งสุดท้ายอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เห็นเขายังแข็งแรงแบบแข็งแรงมากคือ
งานครั้งสุดท้ายที่ที่ได้เจอกันก็คือ

แต่ว่าก็ไม่ไม่เข้าฉากกันแบบรวมๆมากกว่า

ก็ยังเห็นพี่เขาก็ปกติอยู่
ก็เห็นยังทำละครอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่คิดเลยว่าจะไปเร็วขนาดนี้จริง

จริงจังมากแล้วก็เต็มที่มาก
ทั้งในความเป็นนักแสดงในความเป็นผู้กำกับ
ยิ่งถ้าแบบว่าทำงานพุ่มกับนี่แบบสุดๆอะค่ะ

ทุกครั้งที่ไปกองก็จะเห็นผู้กำกับไปถึงก่อน
กองทีมงานตลอดจะไปก่อน
แล้วก็ทำงานไม่หยุด

แล้วก็แบบว่า ทำงานเยอะอะ

เราก็จะแซวแบบพี่ถ่ายเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ย

ถือว่าเขาเป็นต้นแบบในการทำงานในวงการ

ก็เหมือนแบบทำงานมารุ่นรุ่นเดียวกันนะคะ
ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากในฐานะนักแสดงคือ
เป็นต้องบอกว่าเป็นอัจฉริยะเลยอะ
ท่องบทได้แบบจำบทได้เก่งมาก
แล้วก็สามารถที่จะเป็นตัวละคร
ทุก ๆ อย่างที่เวลาเขารับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเล่นเนี่ย เขาเป็นตัวละครนั้นจริงๆซึ่ง
ซึ่งมันเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนที่ทำงานด้วย
แล้วก็มีความความรู้ความสามารถรอบด้าน
เราเราจะได้ประโยชน์จากเวลาทำงานแล้วก็ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง
มีอะไรที่เขาจะพูดกับพี่นกอยู่เสมอมีอะไรไหมมีไหมคะ?
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจะเป็นในงานนะคะ
ว่าจริงแล้วเวลาทำงานร่วมกันมันจะเห็นการทำงานมากกว่า
เพราะว่าถ้าเวลาเป็นนักแสดงแล้วเขาก็จะมีแบบพื้นที่ส่วนตัวเขาเหมือนกันเวลาเขาอยู่กองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่า ถ้าในฐานะผู้กำกับเขาก็จะแบบ คอยบอกในหน้าที่ของของความเป็นผู้กำกับกับตัวละครที่เราเล่น
ส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็คือเขามีความรักในการทำงานมาก

นั่นคือสิ่งที่เราเรียนรู้ได้ในฐานะคนทำงานนะคะ
ว่าแบบเออต้องแบบต้องเก่งให้ได้อย่างนี้ต้องมีพลังให้ได้อย่างนี้
มีศรัทธาในการทำงานได้อย่างนี้ค่ะ
ได้แต่กอดพูดพูดไม่ออกเหมือนกัน
เพราะว่าก็ไม่อยากให้เขาแบบแย่ไปกว่านี้อะไรอย่างนี้
ว่าก็ยังดีที่เขาก็ได้ใช้เวลาช่วงสุดท้ายอยู่กับครอบครัว

ต็มที่นะคะ ในวันที่จะไม่มีพี่ชายคนนี้อีกแล้วอะค่ะพี่นกมันใจหายขนาดไหนคะ
มันใจหายตั้งแต่วันที่รู้ข่าวแล้วค่ะ
ว่าเราเราเสียบุคลากรดีๆ ที่เก่งมาก ๆ เลยนะ
เรายังวาดหวังว่าเออวันหนึ่งจะได้แบบได้เล่นละครที่พี่ตัวกำกับอีก
เงี้ยนะคะ เพราะว่า เขาแบบทั้งเขียนบททั้งทั้งทั้งทำเบื้องหลังทั้งหมด
ใครที่ที่ได้เป็นนักแสดงของพี่ตัวนึกว่าแบบจะจะมีงานที่ดีที่เก็บไว้ไว้เป็นความทรงจำได้อะนะคะ
ก็เสียดายเสียดายความเป็นนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับ
ความตั้งใจความความรักในการทำงาน

เสียดายที่แบบหลาย ๆ คนไม่มีโอกาสร่วมงานกับพี่ตัว
ไม่ไม่ได้อยู่ในฐานะนักแสดงกับผู้กำกับ
ไม่งั้นแบบเขาจะได้อะไรอีกเยอะ

ได้งานดีๆที่เก็บไว้ภาคภูมิใจได้ต่อไป
จริงๆก่อนหน้านี้พี่ตัวกับพี่นกได้มีโอกาสมาคุยกันไหมคะว่าเอ้ยจะกลับมาแสดงหรือว่ามีผลงานเรื่องนี้ที่จะ

ก็คงงานเยอะ แล้วก็มีละครแทบ

ก็ก็ยังไม่ไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสคุยว่าเออ

แข็งแรงมาก

ศรีอยุธยาของหม่อมน้อยค่ะ
ก็เจอกันเวลาวันแถลงข่าวหรือวันที่เข้าฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ไม่เคยมีใครรู้ข่าวอะไรมาก่อน
ขอบคุณนะคะ

คน ค่ะ ค่ะ พี่นกเช่นกันนะคะพี่นก ยืนเลยครับยืนเลย